โห กล้วยกล้วยกล้วยกล้วยกล้วยกล้วย อะไรอะไร

คุณผู้ชมไปดูว่ากล้วยต้นไหนที่โดนใจสายตัวเลขมากที่สุด

อันดับที่สามนะคะไปกันที่บ้านของคุณยาย
ประภาษีนามนรงอายุเจ็ดสิบแปดปี

คุณยายเขาอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์เจ็ดทับหนึ่ง หมู่ สิบหก ตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะอยู่ที่อำเภอพิมายค่ะ
คุณยายเล่าบอกว่าตัวเองเนี่ยนะปลูกต้นกล้วยน้ำว้าไว้จำนวนเจ็ดสิบต้น
ปลูกเอาไว้ในสวนข้างบ้านในเนื้อที่ห้าสิบตารางวา
และเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะ
เขาก็เดินเดินไปที่บริเวณสวนกล้วย
แล้วก็สังเกตเห็นต้นกล้วยหนึ่งต้นหักลงติดกับรั้ว
พอหักลงเสร็จคุณยายก็เดินเข้าไปดู
เขาก็พบว่าต้นกล้วยที่หักลงมานั้นน่ะคุณ
มีเครือกล้วยที่มีลูกอยู่เต็มเครือเลย
แปลกกว่าเครือกล้วยต้นอื่นซึ่งไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนแบบนี้
ตัดสินใจล่ะตัดเครือกล้วยออกจากต้น
แล้วก็นำมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านนะคะ
เครือกล้วยที่คุณยายตัดออกมาเนี่ยมันออกลูกเป็นหวีแบบสองท่อน
แบบที่เห็นอย่างนี้ก็คือท่อนบนเนี่ยนับได้เจ็ดหวี

เจ็ดหวี โอ้โหเพียบเลยนะ
ใหญ่มากซึ่งคุณยายก็คิดว่าต้นกล้วยต้นนี้
เอาล่ะคงจะออกลูกมาเพื่อที่จะให้โชคให้ลาบ
พอชาวบ้านทราบข่าวก็แห่มาหาคุณยายมาดูที่บ้านกัน
เพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อเหมือนกัน
เครือกล้วยที่คุณยายตัดออกมาเนี่ยนะคุณออกลูกเป็นสองท่อนอย่างที่บอก
ท่อนบนนับได้เจ็ดหวีใช่ไหมท่อนล่างยี่สิบเจ็ดหวีใช่ไหม
คุณยายเขาก็เลยคิดว่าเออเอาล่ะมาให้โชคให้ลาบแน่นอน
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีข่าวคุณยายถูกรางวัลออกมาหรือเปล่าคุณ
เป็นความเชื่อนะ ถูกต้อง
ไปดูอันดับที่สองกันบ้างนี่โอ้โห
ดูสิครับเต็มไปหมดเลย มีแต่กล้วย

ใช่แล้วก็มันยังดิบอยู่

เพราะว่าชาวบ้านเขายังต้องมากราบไหว้กันก่อน

มันเล่นออกลูกมากลางลำต้นแบบนี้นะครับ

แถมยังมีหัวปลีขนาดเล็กนะ

อยู่ที่บ้านหวายทุ่งหมู่ที่สิบเอ็ดตำบล
จำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวจ้า

พอออกลูกมาประหลาดแบบนี้

เพราะเขาบอกว่ามันจะมาให้โชคให้ลาบไง

เขาก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกันใหญ่เลยนะ

ใช้นิ้วดัชนีพิฆาตนี่แหละครับ

ไปพร้อมกับการโรยแป้งลงไปด้วย
มันจะได้ถลายไถได้อย่างลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด

แล้วก็มีความแปลกอีกนะครับเนี่ยตรงนี้

แต่ละจุดเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า
มันน่าจะมีอะไรแอบแฝงอยู่
อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
ใช้สติในการนับดีด้วยนะคะ

และอันดับที่หนึ่งได้แก่

ต้องยกให้กับต้นนี้เลยนะคะ
กล้วยประหลาดที่ออกลูกมาเพียงผลเดียว
ลูกมาเดียวไม่มีหัวปลีและผลที่ออกมามันขนาดใหญ่เท่ากับแขนดิฉันนะคุณ

เท่ากับแขนคนแล้วมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

ชาวบ้านมามุงดูกันใหญ่เลยจุดภูมิจุดเทียดอธิษฐานขอโชคขอลาบ
บางคนก็นำแป้งมารูปต้นกล้วยเพื่อหาเลขเด็ด

จากนั้นหลังจากที่ชาวบ้านเขาใช้แป้งเนี่ยโรยแล้วก็รูปขึ้นรูปลง
ก็ด้านไปเห็นของแปลกอีกที่ต้นยอดของต้นกล้วย

พบกล้วยที่มีขนาดใหญ่แล้วใช่ไหม
มองว่าลักษณะของกล้วยเนี่ยนะคุณ
มันคล้ายกับมือของพระพิคเนธ
ก็เลยพากันไปนับจำนวนลูก
นับได้ทั้งหมดยี่สิบสองลูก
ลักษณะออกลูกโดยไม่มีหัวปลีเหมือนต้นแรกเลย

เขาเรียกอะไรอะมันออกมารอบฐานของต้นกล้วยแบบนี้คุณ
ใช่ค่ะลักษณะมันคล้ายกับดอกบัวตูม

เกิดรอบโคนต้น
ชาวบ้านเขาก็นับได้สิบห้าดอก

ญาติโยมที่มามองหาเลขเด็ดก็ส่องกันไป
บางคนก็นับกันไปทั้งกล้วยที่ออกลูกผลเดียว
ออกลูกมาแล้วคล้ายกับมือของพระพิคเนธ
และก็ออกแตกหน่อออกมาคล้ายกับดอกบัว
บานอยู่รอบฐานของต้นกล้วยแบบ

ซึ่งพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดทรัพย์มาแสนท่านก็เล่าให้ฟัง

เจ้าอาวาสปลูกไว้ข้างกุฏิมาสองปีแล้ว
เดือนที่ผ่านมาก็พบว่ากล้วยสองต้นมันออกลูกประหลาด

และมีลูกเดียวมีขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ
ซึ่งจริงแล้วนี่ก็เป็นความแปลกแต่จริง
ที่เกิดขึ้นแล้วของต้นกล้วยนะคะ

ที่เรารวบรวมมาฝากเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชม

มีทั้งคนที่ผิดหวังชอกช้ำกันไป

เพราะว่ารายการของเราก็จะรวบรวมเรื่องราวต่างแบบนี้
อะไรที่มันแปลกมาฝากแน่นอน

เจ้าแม่ใบตองเนี่ยเป็นยังไงบ้างงวดที่ผ่านมา
เพราะเห็นว่าวันศุกร์คุณหายไปไม่มาจัดรายการเช้ากับเรา

ใจมันเซ ทะเลคือจุดหมาย
มีน่าล่ะเลยต้องไประนอง

น้องใบตองไม่ได้ถูกรางวัลแต่อย่างใดนะครับ
ไม่ได้ไปขึ้นเงินไม่ได้ไปไหน

หลบไปเลียแผลใจแผลบ
กลับมาแล้วพร้อมแล้วพร้อมลุยต่องวดหน้า
แต่เบรกนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่บ้างที่จังหวัดชนบุรี
ไปกราบไหว้เจ้าแม่สามุก

ถูกต้องแล้วก็มีเรื่องราวตำนานรักอมตะอีกด้วย
จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงทะเลไทยใกล้กรุงเทพ
หลายๆคนคงจะนึกถึงหาดบางแสน
เพราะนอกจากจะได้กินลมชมทะเลแล้ว
ยังสามารถแวะไปดูลิงที่เขาสามมุก
รวมถึงกินอาหารทะเลอร่อยๆก่อนกลับบ้านได้อีกด้วย
แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า
ที่แห่งนี้มีตำนานรักอันลือลั่น
เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของคนชลบุรี
ตำนานที่กล่าวถึงคือ ตำนานเขาสามมุก
เมื่อปลายรัชสมัยกรุงศรีอยุธยา
ทะเลบางแสนและเขาสามมุกนั้นยังไม่มีชื่อปรากฏ
มีเพียงแต่ตำบลอ่างหิน ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลอ่างศิลา
มีเจ้าของโป๊ะชื่อว่า กำนันบ่าย
และมีลูกชายชื่อ แสน
ห่างออกไปมียายและหลานสาวอาศัยอยู่ที่เมืองปลาสร้อย

สามมุกมักจะชอบมานั่งเล่นกับลิงป่า รวมถึงดูหนุ่มสาวและเด็กๆ
อยู่ริมเชิงเขาเป็นประจำ
ขณะที่สามมุกกำลังนั่งเล่นอยู่
ก็มีว่าวตัวหนึ่งลอยมาตกอยู่ตรงหน้า
เธอจึงได้เก็บว่าวตัวนั้นเอาไว้
โดยแสนได้วิ่งตามว่าวที่ขาดลอยมา
จึงทำให้แสนและสามมุกได้รู้จักกัน
แสนได้มอบว่าวตัวนั้นให้กับสามมุกไว้เป็นที่ระลึก
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พบปากกันเรื่อยมา

และได้ร่วมสาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่า
ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร์
หากใครผิดต่อคำสาบานนี้
จะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน
แสนได้มอบแหวนวงหนึ่งให้กับสามมุก
และยังขอร้องให้กำนันบ่าย

ข่าวนี้แพร่กระจายไปถึงหูของสามมุก
เมื่อวันแต่งงานของแสนมาถึง
ระหว่างรถน้ำสังมีแขกคนหนึ่ง
รดน้ำลงมาพร้อมกับแหวนที่แสนจำได้ดีว่า

เมื่อแสนเงยหน้าขึ้นก็เห็นสามุกวิ่งออกไป
แสนนึกถึงคำสาบานที่ได้เคยให้ไว้แก่กัน

แต่สามมุกได้กระโดดหน้าผาเสียชีวิตไปแล้ว
แสนจึงตัดสินใจกระโดดตามคนรักลงไป
ชาวบ้านต่างพากันเศร้าสลดเสียใจเป็นยิ่งนัก
และต่างพากันสาปแช่งกำนันบ่าย

ได้นำถ้วยชามและสิ่งของต่างๆ
มาไว้ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนั้น
และได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขาสามมุก
ส่วนชายหาดที่ติดกันก็ให้ชื่อว่า หาดบางแสน
เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของคนทั้งสองคน จนถึงปัจจุบัน

เล่าว่าตอนกลางคืนจะเห็นร่างหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าผานั้น
ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันสร้างศาลนี้ขึ้น
เพื่อเป็นที่สิงสถิตและเป็นที่เคารพสักการะแก่ชาวบ้าน
และเนื่องจากเป็นสารที่เกิดจากความรัก
จึงมีหนุ่มสาวนำว่าวที่ตนเองกับคนรักมาถวาย
เพื่อให้เจ้าแม่อวยพรให้รักสมหวัง
รวมถึงชาวประมง ซึ่งคนท้องถิ่นในชลบุรี

มักจะเส้นไหว้สารเจ้าแม่สามมุก
ด้วยมะพร้าวอ่อน ขนมเปี๊ยะ และผลไม้
และชาวบ้านจะบนบานเป็นพวงมาลัย

พอดีจะสอบบรรจุเป็นข้าราชการค่ะ
ก็เลยมาบนขอไว้ว่าให้ติดอันดับต้นไม่เกิน

ก็เลยมาแก้บนค่ะ
มีบนหัวหมูแล้วก็ไก่
แล้วก็ว่าวแล้วก็ชุดไทยค่ะ

ก็เกี่ยวกับค้าขาย

แต่ถ้าเป็นชาวประมงจะไม่บนบานว่าว

จะเจอลมพายุส่วนแม่ค้าอะไรแถวบางแสนนี่
ก็จะบนเป็นมะพร้าวอ่อนมาลัย ขนมครกอย่างเงี้ยครับ
และอีกหนึ่งความเชื่อที่ชาวชลบุรียึดถือก็คือ
ลิงที่อาศัยอยู่บริเวณเขาสามมุก
ซึ่งถือเป็นลิงบริวารของเจ้าแม่สามมุก
หากใครมาลังแกลิงหรือจับลิงไป
ก็มักจะล้มป่วยหรือเกิดอาเภษต่างๆ
เดือดร้อนกันไปทั้งครอบครัว
สำหรับใครที่อยากเดินทางไปกราบไหว้เจ้าแม่สามมุก

ศาลอยู่ที่ถนนรอบเขาสามมุก
ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี

ปกติแล้วเวลาเราไปตามสารต่าง
เราก็จะรู้แค่ว่าสารนี้เป็นสารอะไรยังไงบ้าง
แต่นี่เราได้รู้เรื่องราวประวัติที่มาความเป็นมา
ด้วยว่าสารนี้มีเรื่องเล่ามีตำนานว่ายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่คนเขาก็จะไปขอหลายอย่างนะ
แต่หลักก็เรื่องของความรักก็มี ก็มีการงานก็มี
หรือว่าชาวประมงจะไปออกเรือค้าขาย
ก็ไปขอเหมือนกันจริงแล้วก็ขอได้หลายเรื่องนะ
คุณผู้ชมดูอยู่ก็ส่งไลน์มาบอกกันเยอะว่า

คุณต้นคุณต้นขาประจำส่งมาบอกว่าจะไปขอความรัก
เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกว่าวไปด้วย
ทำไมอะอ้าวก็เขาให้ถวายว่าวไง
แล้วก็เขียนสิ่งที่ขอลงไปในว่าวด้วย ไปใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำการประมงเนี่ยเขาจะไม่นิยมถวายว่าว
เพราะว่าเดี๋ยวลมมาถูกต้องแล้วทั้งนี้ทั้งนั้น
ก็ใช่ก็ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลด้วยนะคะ

ครับเอาล่ะช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อพักแป๊บเดียวจ้า